คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่วงการภาพยนตร์กันบ้างดีกว่าค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวมาว่าผู้กำกับก็ขอถอนตัวนะ
ล่าสุดค่ะในห้างประจักษ์ชัยหายทองคำค่ะ
ก็เลยขอมาอัปเดตกันสักหน่อยแล้วกันนะคะ
จากจะเป็นเจ้าของค่ายแล้วนะก็ยังเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ

ได้รับความเมตตาจากเสียเจียงสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐค่ะ
หัวเรือใหญ่ค่ายหนังสหมงคลฟิล์ม
ส่งทีมงานมืออาชีพมาช่วยสารต่อโปรเจกต์นี้นะคะ
บนโนนคูณอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำกันต่อนะคะในวันจันนี้
ต่อด้วยที่จังหวัดบุรีรำก็จะศรีสะเกษนะคะก็ต่อด้วยที่บุรีรำเลยนะคะ
ทั้งนี้แคนดี้รากแก่นหนึ่งในทีมงานได้บอกด้วยว่า

คลายเครียดแล้วก็เป็นหนังอินดี้วัยทีนหาน้ำตาเล็ดแน่นอน
ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเพราะว่าเขาบอกว่ามีบทเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นดราม่า
ผู้สาวขาเลาะจะมาดราม่าก็อาจจะเป็นความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ

ถ้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันด้วยนะคะ